กลางวันทำทีมาช่วยงานศพงานวัด
แต่ปรากฏว่าพอกลางคืนนะแปลงร่างเป็นโจร
ในการไปขโมยงัดตู้บริจาคซะงั้น
ภาพวงจรปิดในวัดเขาก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้
คุณผู้ชมฮะคือพระลูกวัดคนดูแลวัด
ชื่อวัดซึ้งล่างนะครับวัดโพธารามอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ร่วมกันเลยนะคุณนะพระท่านจับโจรเองเลยนะ
จับกลุ่มนายจยุทธ์อายุจรินอายุห้าสิบปี
เป็นชาวนครสวรรค์เป็นโจรงัดตู้บริจาค
ภาพจากวงจรปิดชัดเจนเลยนะครับ
ไปทั้งตู้ไม่ได้ยกไปทำความสะอาดใช่ไหม

สภาพนี้เพราะอะไรอย่างที่บอกว่าพระลูกวัด
ซึ่งเป็นคนดูแลวัดเนี่ยจับเอง
นายจยุทธ์นายจยุทธ์ก็เลยถูกอยู่ในสภาพ

แล้วก็ให้ปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะครับ
คือด้านพระสว่างพงศ์ทัศนพัฒน์พระลูกวัดเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงประมาณตีสามคืนวันที่สิบแปดกรกฎาคม
คือพระท่านก็ลุกมาเข้าห้องน้ำระหว่างนั้นได้ยินเสียงสุนัขเห่า
ก่อนจะเห็นชายคนนี้เดินขึ้นไปบนสาราหอฉัน
จากนั้นได้ยินเสียงกุกักกุกักสงสัยจะงัดแงะอะไรบางอย่าง
ก็เลยแอบก่อนพระลูกวัดท่านก็ถกจีวรแล้วก็แอบอยู่ข้างเสาก่อน
ลงมาปรากฏว่าผู้ชายคนนี้กำลังก้มเงยอยู่ตรงตู้รับบริจาค
ก็เลยมั่นใจแล้วว่าเป็นโจรมางัดตู้
ก็เลยตะโกนเรียกพระลูกวัดรูปอื่นให้มาช่วยกันจับกลุ่มนะครับ

ก็ไปตามพระข้างบนมาอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็รอตำรวจมารออยู่

หมอบอยู่นี่ครับหมอบท่าเดียวเลย อ๋อ

ทำอะไรในวัด
ครับคุณผู้ชมฮะนอกจากนี้นะครับตัวของนายจยุทธ์เนี่ยนะฮะก็รับสาภาพนะ
ผมจะก่อเหตุขโมย เงินในตู้บริจาคจริงนะครับ
แล้วก็ยังเคยก่อเหตุยกตู้บริจาค
ที่วัดยาวล่างในพื้นที่อำเภอขลุงมาแล้ว

ก่อนจะมาก่อเหตุซ้ำที่วัดโพธารามแห่งนี้นะครับ
ก่อนจะจำนวนด้วยภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของวัดแรกนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็ยอมรับสาภาพว่าทำจริง
แต่ข้างในตู้บริจาคไม่มีเงินแล้วครับผม
อันนั้นวัดแรกที่ไปนะครับ
ผมก็เลยเปลี่ยนใจฮะไปที่สาราตั้งศพขโมยเงินห้าร้อยบาทที่เจ้าภาพเตรียมไว้โปรยทานแทน

นอกจากนี้ยังมีคนจำได้นะครับว่านายจยุทธ์เนี่ย
เคยทำตัวเป็นคนดีมาช่วยงานศพที่วัดในช่วงกลางวัน
แล้วก็กลมกลืนอยู่กับแขกในงานเลย
กลมกลืนอยู่ในฝั่งของเจ้าภาพด้วยเหมือนกัน
แล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับสุนัขในวัด

บอกว่าถ้าวันหลังพี่มาแล้วเองอย่าเห่านะ
เว้ย มันพูดอย่างนั้นจริงเหรอเขาพูดอย่างนั้นเหรอ?
ก็สร้างความคุ้นเคยกันอย่าเห่านะเว้ย
แต่ว่าสุนัขมันไม่เชื่อสุนัขเห่าเลย
พระท่านก็เลยมาจับกลุ่มนายจยุทธ์ได้นะฮะ